คุณผู้ชมครับมาถึงช่วงของขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ครับ
แน่นอนคดีนี้คนในสังคมกำลังให้ความสนใจอย่างมาก
กับเรื่องของคดีบอสวรยุทธ์อยู่วิทยา

ล่าสุดเมื่อวานเนี่ยครอบครัวตระกูลอยู่วิทยา
ทั้งแปดคนมีการร่อนหนังสือออกมาให้กับสื่อ
แล้วก็อยากจะบอกให้บอสออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงกับสังคมด้วย
ใช่แต่ว่าเรื่องนี้เอาจริงนะก็มีคณะทำงานของหลายชุดที่เขาตั้งขึ้นมา
อย่างเมื่อวานนี้คณะทำงานของตำรวจเนี่ยนะคะ
คือก็บอกว่าผลการตรวจสอบของคณะกรรมการชุดนี้เนี่ย
จะไม่มีผลต่อคดีความ
เอ๊ะมีโอกาสไหมที่จะรื้อคดีนี้กลับมาพิจารณาอีกครั้งหนึ่ง

ไปฟังพร้อมกันกับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายครับ

สวัสดีครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ

อย่างที่คุณน้ำแข็งบอกไปนี่แหละ
วันนี้คือคำถามที่คนอยากรู้มากที่สุดว่า
โอกาส หนทางที่จะรื้อคดีมาทำใหม่

เพราะนี่คือคำถามที่ประชาชนอยากรู้มากที่สุด
เมื่อวานนี้คำตอบนี้ก็อยู่ตรงที่ว่า
จะสามารถหาข้อมูลใหม่เพิ่มขึ้นมา ได้หรือไม่

การที่มีโคเคน อยู่ในร่างกาย

ถ้าพิสูจน์ได้ทั้งสองอย่างนี้
จะเป็นข้อมูลใหม่ไหม

เริ่มเห็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงขึ้นมาบ้างแล้ว
เพราะ นายกรัฐมนตรี
ได้ตั้งคณะกรรมการขึ้นมาชุดหนึ่ง

คณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย

ลักษณะถ้าดูองค์ประกอบแล้วเนี่ย
คล้ายกับเป็นคณะกรรมการ

คือมีความอิสระที่จะสอบสวน
มีความอิสระที่จะแสดงความคิดความเห็น
ส่วนคณะกรรมการตำรวจที่ตั้งขึ้นมาสอบตำรวจ
คณะกรรมการฝ่ายอายการที่ตั้งขึ้นมาสอบอัยการ
ประชาชนยังยังไม่มีความเชื่อมั่นสอบกันเอง
แต่ว่าชุดนี้ มีความหวัง

ของประธานและคณะกรรมการ
ประธานกรรมการชุดนี้คือ
ศาสตราจารย์วิชามหาคุณ
เคยเป็นผู้พิพากษาเคยมีตำแหน่งสำคัญในแวดวงตุลาการ
แล้วตอนหลังก็มาเป็นกรรมการปปช.
ท่านจะเป็นประธานของคณะกรรมการชุดนี้

มี ประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ด้านกฎหมาย

มีประธานคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรม
มีนายกสมาคม สภาธนายความ

มีคณะบดีคณะนิติศาสตร์จุฬา
มีคณะบดีคณะนิติศาสตร์ธรรมศาสตร์
มีคณะบดีคณะนิติศาสตร์รามคำแหง

คนเหล่านี้สังคมไทยเชื่อว่า
ใครไปครอบงำเขาไม่ได้

ที่จะได้เห็นผลสอบได้ฟังผลสอบว่าออกมาเป็นยังไง

ภายในสามสิบวัน ต้องรายงานนายก

เพราะเราเชื่อมั่นในตัวอาจารย์วิชามหาคุณอย่างที่ว่า
นอกจากนั้น ยังเชื่อ
ทัศนคติหลายอย่าง
ที่อาจารย์วิชาหรือศาสตราจารย์วิชา
แสดงให้สังคมเห็นมาในช่วงเวลาที่ผ่านมา
เรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ลองฟังอาจารย์วิชาพูดถึง คดีนี้หน่อยครับ

คนไทยต้องการความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรมทางอาญา
ทุกวันนี้กระบวนการยุติธรรมทางอาญาเป็นอย่างไร

เพียงแต่ว่าเราจะค้นหาความจริงได้ยังไง
ความจริงไม่ใช่ข้อเท็จจริง
คือความจริงข้อเท็จไม่เอามันมีความต่างกัน
เราต้องค้นหาสิ่งที่คนทั่วไปไม่รู้
หรือแกล้งทำเป็นไม่รู้
ดังนั้นตามคำสั่งตั้งคณะทำงานนี้
เรามีอำนาจที่จะเชิญบุคคลเข้ามาให้ถ้อยคำ
ที่จำเป็นต่อการพิจารณา
จึงเรียกพยานเข้ามาให้ข้อมูลความจริงที่เป็นประโยชน์
อาศัยระเบียบของคำสั่งนายก
ถ้าผู้ใดไม่มาก็จะมีสภาพบังคับได้ตามกฎหมาย
อาจารย์วิชาบอกว่าผมจะเรียกบุคคลที่เกี่ยวข้อง
รวมถึงบุคคลภายนอกที่เกี่ยวพันไปถึง

แต่ไม่ใช่ว่าผมประสงค์จะไปเอาใครมาลงโทษ
เพราะว่าการลงโทษเป็นอำนาจของกระบวนการยุติธรรมทางอาญา
แต่ว่าจะดูให้เกิดความจริงครบถ้วน
เราต้องถือว่าเราต้องเรียกความเชื่อมั่นศรัทธาของประชาชนให้กลับมาใหม่
เรื่องนี้ไม่ใช่กระทบต่อความเชื่อถือศรัทธาของคนในประเทศเท่านั้น
แต่มันสั่นครอนไปทั่วโลก
มันสั่นคลอนไปทั่วโลกเพราะคดีนี้ดังไปทั่วโลก
คุณซูมเขียนในไทยรัฐเมื่อเช้า
บอกว่าความยุติธรรมเนี่ย มันมีความสำคัญไปถึงขั้นของการลงทุนด้วย
บริษัทใหญ่ที่เขาลงทุนกันเป็นพันล้านหมื่นล้านเนี่ย
เขาจะไปลงทุนประเทศไหนเขาต้องชะโงกคอดูว่า
ประเทศนั้นกระบวนการยุติธรรมเป็นยังไง
กระบวนการยุติธรรมสั่งได้ไหมกระบวนการยุติธรรมเบี่ยงเบนไหม
ถ้าสั่งได้เบี่ยงเบนได้วันหนึ่งถ้าบริษัทเขามาเป็นคู่ความกับคนในประเทศนั้น
หรือมาเป็นคู่ความกับรัฐ เขาจะมั่นใจได้ยังไงว่าเขาจะได้รับความยุติธรรมจากกระบวนการยุติธรรม
ฉะนั้นในเชิงเศรษฐกิจในเชิงการลงทุนเนี่ย
กระบวนการยุติธรรมคือปัจจัยหนึ่ง ที่จะทำให้คนตัดสินใจมาลงทุนหรือไม่ลงทุนในประเทศนั้น
เรื่องนี้แหละผมถึงบอกว่าเป็นเรื่องที่มีความมีความสำคัญและมีความจำเป็น
ฉะนั้นจากนี้ไปเราจะต้องตามดูเรื่องของบอสแต่ผมคิดว่ามาถึงวันนี้ถามว่าเรื่องของบอสให้อะไรกับสังคมไทย
จากนี้ไปคนที่มีอำนาจใหญ่โตคนที่มีเงินมากๆถ้าเจอกรณีแบบนี้ผมคิดว่า เขาไม่เอาแล้ว
วิธีใช้ที่การที่จะมาเหยียบย่ำกระบวนการยุติธรรมโดยร่วมมือกันทำถูกให้ผิดทำผิดให้ถูก ไม่ตรงไปตรงมา
ผมว่ามาถึงวันนี้สังคมไทยบอกให้รู้แล้วว่าแบบนี้ไม่เอา ใครทำแบบนี้อีกก็ต้องเจอแบบนี้อีก
ใครคิดว่ามีอำนาจมีตำแหน่งมีหน้าที่มีเงินที่จะไปบูดเบี้ยวทำให้กระทรวงยุติธรรมทำให้กระบวนการยุติธรรมบูดเบี้ยวได้ก็จะเจอแบบนี้แล้วมันคุ้มกันไหมล่ะครับ
ไม่ติดคุกชนะคดีแต่ตกนรกหมกไหม ไม่ติดคุกไม่ชนะคดีแต่คุณจะมีความสุขได้ยังไง ในท่ามกลางความรู้สึกของคนทั้งประเทศเป็นอย่างนี้
ผมจึงคิดว่าบทเรียนที่เรื่องนี้เกิดขึ้นผมเชื่อว่าจากนี้ไป เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น เรื่องแบบนี้จะไม่เกิดขึ้น
ใหญ่โตมาแค่ไหนเงินทองมากแค่ไหนเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมเสีย ที่จริงแล้วคดี ขับรถโดยประมาททำให้คนบาดเจ็บหรือเสียชีวิตเนี่ยไม่ใช่เรื่องใหญ่เลย
ไปรับเสียสารภาพ ศาลท่านก็ปราณี
แล้วก็ตัดสินส่วนใหญ่ ลงโทษแล้วก็รอลงอาญาทั้งนั้นแหละก็จบ
มัน เกิดขึ้นมาไม่รู้ตั้งกี่คดีแล้ว มีโอกาสน้อยมากที่จะติดคุกจริงๆ จะจบลงตรงที่ว่ารอลงอาญา แล้วให้เยียวยาชดเชยกับผู้เสียหายก็จะจบตรงนี้
แต่นี่เพราะ ลั่นวาจาว่าไม่ยอมให้ก้าวเข้าไปอยู่ในคุกแม้แต่ก้าวเดียว
ไม่เข้าข้องขังแม้แต่ก้าวเดียว ไม่มีทางที่จะให้ตกเป็นผู้ เรียกว่าเป็นนักโทษ ก็เจออย่างนี้
ฉะนั้นผมคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นบทเรียน แล้วสุดท้ายมันไม่แค่นั้นหรอกครับ
ข่าวที่เมื่อเช้าเนี่ย หนังสือพิมพ์ไทยรัฐพาดหัวใหญ่เลยครับ ครอบครัวอยู่วิทยา วอนบอส ให้มาแจงข้อคลหา
อีกฉบับหนึ่งในผู้จัดการบอกพี่น้องอยู่วิทยาลอยแพบอส เจอสังคมบีบจี้ออกมาเคลียร์
นี่คือวิบากรรมที่แลกกับการพ้นคดีคุ้มกันไหมล่ะครับ
ผมจึงบอกว่า เหรียญมีสองด้าน บทเรียนที่เกิดขึ้นคราวนี้ผมเชื่อว่า ลักษณะเหยียบย่ำ กระบวนการยุติธรรมอย่างนี้ จะไม่เกิดขึ้น
ถึงจะเกิดขึ้นก็น้อยมาก แต่ว่า รับรองได้ว่า จะเป็นบทเรียนสำคัญ ของ นายบอส และญาติพี่น้อง
และเป็นบทเรียนของสำคัญที่ของคนที่เกี่ยวข้องในแวดวงของกระบวนการยุติธรรมด้วย
นี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ครับคุณกอล์ฟครับคุณน้ำแข็งครับ
ครับขอบคุณอาจารย์สุภาพด้วยนะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคดีที่โอ้โหสังคมจับจ้องเหลือเกิน
ไม่ใช่แค่ในเมืองไทยต่างชาติเองก็จับจ้องคดีนี้เช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ แล้วที่อาจารย์ยกภาพให้เห็นเนี่ยคือชัดเจนเลยนะคะ กับการที่ต่างชาติเขามองมาถึงบ้านเรา
โดยเฉพาะประเด็นละเอียดอ่อนเรื่องเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมอะค่ะ